เป็นปัญหาที่มันข้างและค้างคาอยู่ในสังคมไทยตลอดเวลา
วนเวียนกลับมาเปิดเทอมทีไรต้องมีข่าวแบบนี้ให้อ่านทุกทีเลย

ไม่รู้ว่ามันคือการรับน้องหรือมันคือการทารุณกรรมกรรมกันแน่ค่ะ
เขาบอกว่ารับน้องโหดอย่างต่อเนื่อง
เปิดเทอมมาปุ๊บรับน้องต่อกัน
เขาเรียกว่าเป็นเจ็ดวันอันตรายค่ะ
รับน้องกันทีบางคนโดนไม้หน้าสามฟาดขาหักก็มี

แดงเป็นปื้นขนาดนั้นนี่มันรับน้องอะไรกันแน่
โอ้โห ขนาดนี้เลย อืม
เออคือมันเริ่มมาจากเพจเฟซบุ๊กนะที่เขาแชร์ภาพนี้กันออกมา
เพจเฟซบุ๊กเนี่ยเขาชื่อเพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหาการ
แชร์เรื่องราวแชทไลน์นี้ออกมาบอกว่ามีผู้ปกครองท่านหนึ่งอะ
บอกว่าหลานชายเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้ถูกรุ่นพี่จัดกิจกรรมรับน้องโหด
ถึงขั้นว่าเรียกได้ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกันเลยก็ว่าได้
บางคนเนี่ยโดนไม้หน้าสามฟาดจนขาหักอะค่ะ
นี่มันรับน้องหรือมันคือการทารุณกรรมรุ่นน้องกันแน่
เขาบอกมีการโดนก้านกล้วยมีการโดนไม้หน้าสามห่อผ้าฟาด
ถึงแม้จะหมดฤดูการรับน้องไปแล้วแต่ก็ยังถูกเรียกไปซ่อมทุกอาทิตย์
บาง คนถูก ตีจนขาหักก็ มี เขาเรียกกันแบบนี้แล้ว คุณเขาไม่ได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารหรืออะไรนะ
เขาเรียนสาขาวิชาประมง

ซ่อมทำไมก่อนยังไม่ทันได้เริ่มสอบเลย
เมื่อวานนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกนัทพลแก้วกำเนิดผู้กำกับการสพแม่โจ้นะคะ
เรียกน้องคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งเฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยเนี่ย
แล้วก็ผู้ปกครองไปสอบถามข้อมูลสำหรับกรณีที่ถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายค่ะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปยังสถานที่ที่น้องอ้างว่าเป็นสถานที่
ที่ถูกกลุ่มรุ่นพี่ปีสองปีสามรับน้องโหดด้วย
สถานที่เนี่ยมันอยู่ที่ลานกิจกรรมริมบ่อน้ำของมหาวิทยาลัยนะคะ
น้องก็สาธิตให้ดูด้วยนะว่ารุ่นพี่เนี่ยเขารับน้องเขาซ่อมน้องกันยังไง
เขาบอกว่ารุ่นพี่จะให้เฟรชชี่ปีหนึ่งเนี่ยยืนก้มหน้าแล้วก็ยื่นมือไปด้านหน้า
ระหว่างนั้นค่ะรุ่นพี่คนนึงจะเข้ามาต่อยด้านหลัง
ต่อยซ้ำต่อยอยู่นั่นนะคะต่อยหลายต่อหลายครั้งเลย
จนแบบทุกคนจุกแล้วก็ทนไม่ไหวเนี่ยเขากำลังจะสาธิตให้ตำรวจดูเนี่ย
ยืนแบบนี้ยืนเรียงเรียงเรียงกันไปเลยนะคะที่ลานกิจกรรมตรงริมบ่อน้ำเนี่ยค่ะ
แล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้าแบบเนี้ย แล้วรุ่นพี่ก็จะต่อยต่อยเหมือนเป็นกระสอบทรายเลยค่ะ
จนกระทั่งมันจุกมากแล้วเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยยกมือขึ้นแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว
แล้วก็หันหลังไปดูว่าใครเป็นคนทำแต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดมากค่ะ แล้วผมอะ
ก็ไม่รู้แล้วว่าใครทำแต่เห็นรุ่นพี่ยืนอยู่ข้างหลังเต็มหมด
คือเขาไปหาข้อมูลกันมานะสิทธิ์กงสิทธิ์เก่าแล้วเขาบอกว่ารับร
รับน้องรวมของมหาวิทยาลัยปกติดีไม่มีปัญหา
แต่มันจะมีแบบนี้ที่เป็นเหมือนรับน้องรอบนอกรอบนอกรับกันเอง
ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นแค่บางสาขาบางคณะเท่านั้น

แล้วเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยนี้ขึ้นชื่อเรื่องรับน้องนอกรอบโหด
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าตำรวจเนี่ยมีการเรียกอาจารย์
เรียกน้องผู้เสียหายคนนี้และครอบครัวมาคุยกัน

นายสุกิตติดชัยรักษาการผู้ช่วยอธิการบดีบอกว่า
ก็ตามสเต็ปนะคะเวลามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
ทางมหาวิทยาลัยก็ออกตัวก่อนเลยว่ามหาวิทยาลัยไม่เกี่ยว
เพราะมันคือการรับน้องข้างนอกไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมที่มหาลัยจัดเอาไว้
หรือว่าเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเห็นชอบ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องหาตัวคนผิดมาค่ะ
เพราะมันเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยต่อให้เป็นรับน้องนอก
แต่มันก็คือชื่อมหาวิทยาลัยคุณ
ทีนี้เขาบอกว่ามหาวิทยาลัยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะ
มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปทำกิจกรรมแบบนี้จริง
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัยค่ะ

แล้วก็เป็นความผิดที่มหาวิทยาลัยห้ามโดยเด็ดขาด
มีโทษทางวินัยนักศึกษาย้ำไว้ตรงนี้เลยนะคะ
โทษหนักที่สุดก็คือพักการเรียน
หรือไม่ก็ให้พ้นสภาพนักศึกษาไปเลย
เนี่ยค่ะมหาวิทยาลัยมีการออกเป็นเอกสารชี้แจงด้วยนะคะ
จะต้องถูกตัดคะแนนความประพฤติพักการศึกษาหรือไม่ก็ไล่ออกค่ะ

แม่ของน้องเฟรชชี่คนเมื่อสักครู่นี้

ก่อนหน้านี้ได้เจรจากับมหาวิทยาลัยแล้ว

ก็เลยเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาโพสต์
เพราะอยากจะเรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัย
มีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น

ก็เลยตัดสินใจให้น้องเนี่ยยื่นใบลาออกเลย

เพราะว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
ตอนที่เกิดเรื่องมันก็เรื่องอยู่ที่สถานีแหละ
แต่พอเวลาถ้าเกิดน้องไปเรียน
ทุกอย่างมันก็อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้ว
จะไม่มีการโดนเรียกไปซ่อมอีกไหม
หรือว่าจะผิดใจกันหรือเกิดเป็นปัญหาตามมาอีกหรือเปล่า
เธอเลยบอกว่าลาออกเลยลูกไม่ไหวแล้ว

คือกิจกรรมนี้คุณแม่บอกว่า

รุ่นพี่ถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง

แต่มันเกินไปอันนี้มันทารุณกรรม
อย่ามาเรียกว่ารับน้องคุณจะมาซ่อมเสริมอะไร

เขาเรียกอะไรนะทำโทษทางวินัย

เออเขาเลยทำรงวินัยเขายังไม่มีการซ่อมกันเลย
เขาบอกว่าจริงแล้วตอนแรกที่ลูกชายมาบอกว่า
อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะ
แม่บอกแม่ซัพพอร์ตเต็มที่แม่สนับสนุนเต็มที่เลย
เพราะว่าลูกอยากมาเรียนสาขานี้มากอยากเรียนจริง
แถมยังเป็นมหาวิทยาลัยที่ลูกได้โคต้าอีกด้วย
แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่หอมหวานมันไม่สวยหรูอย่างที่คิดเอาไว้เลย
แม่บอกแม่ทนไม่ได้หรอกแม่รับไม่ได้ออกเดี๋ยวนี้
ยื่นใบลาออกเลยนี่ยังมีอีกหลายคนนะคะที่โดนแบบนี้
อย่างที่บอกว่ามีคนนึงโดนถึงขั้นขาหักอันนั้นเป็นคดีอาญาเลยนะ
ไม้หน้าสามคุณไม้หน้าสามท่อนเท่าไหนกันเชียวอะใหญ่มากอะ
สุดท้ายมันก็เสียชื่อมหาวิทยาลัยมันต้องมีบทลงโทษที่มันมันหนัก

มันเด็ดขาดกว่านี้ก็ให้เขาจำ มันมีเรื่อย